สนุนโดย เอเนออส สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
ข่าวสุด สัปดาห์ อะมาเจอกับเราในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้วันอาทิตย์เวลาดีๆบ่ายสามจนถึงสี่โมงเย็น สุดสัปดาห์
คุณอยากจะไปตลอดเที่ยวที่ไหนกันดี
เพราะว่าช่วงนี้หลายคนก็ไปเที่ยวกันเยอะ

บางคนก็เตรียมตัวขึ้นคงขึ้นเขากันไป
ค่ะขึ้นเขานู่นก็ป่านี่ก็เขา
แล้วเราอยู่ตรงไหน

สไลด์หน้าจอแล้วเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคุณผู้ชมนะ

หรือไม่ก็อีกช่องทางหนึ่งไม่อยากจะเดินออกมาหน้าจอทีวีให้มันเมื่อยตุ้ม

ก็กดไปที่ช่องเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่าค้นหา
จิ้มเข้าไปปั๊บก็พิมพ์คำว่าแอดไทยรัฐ

ทางนี้ก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็แชทเข้ามาพูดคุยกัน

และที่สำคัญอีกหนึ่งช่องทางที่ไม่อยากให้พลาดเลย
กับการเข้าไปกดไลค์กดแชร์เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเรา
เพราะว่าเรามีกิจกรรมดีมาให้ร่วมสนุกกันบ่อยเลย
หน้าเพจของเราเป็นแบบนี้ที่ถูกต้อง

คือของจริงหน้าใหญ่ใช้คำว่าหน้าใหญ่
นี่คือของจริงเข้าไปกดไลค์ไว้กดติดตามเอาไว้
เพราะว่าคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
สุดยอดเลยทีเดียวเอาล่ะคุณผู้ชมครับ

ก่อนที่จะไปเที่ยวกันเราต้องหาอะไร
ยัดเข้าท้อง ให้มันมีพลังก่อน ให้เต็ม กองทัพ

ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะไปตลอดกินกันนะครับ

อยู่กรุงเทพใกล้ของกินเยอะ แถวรังสิต

แต่ว่ามันคือร้านอะไรกันหนอ

ติดตามในช่วงของตลอดกิน
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth สวัสดีครับ

เดี๋ยวจะพาไปอิ่มน้ำสำราญกันไป

วันนี้พาคุณผู้ชมมาในย่าน

ข้าวราดหน้าแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ร้านนี้มีทีเด็ดนะจะบอกให้

ตลอดกินทั่วถิ่นไทยครับ

เสิร์ฟข้าวหน้าแกงกะหรี่

กฎกติกามารยาทของทางร้านแล้วก็

ผมจะไปท้าพิสูจน์ว่าวันนี้จะได้ทานฟรี

หรือว่าจะต้องเสียเงินไปติดตามกันครับ
ดูดิครับจานมันจะใหญ่อะไรขนาดนี้
แล้วที่นั่งอยู่ข้างผมนะครับคุณผู้ชมครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับผมช่วยแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
ครับอ่าผมชื่อเกียวดะนะครับผม
ร้านของเราโกเคอรี่ ที่มันมีที่มาที่ไปไงอะครับ ครับ
คนไทยชอบแกงกะหรี่ ชอบร้านอาหารญี่ปุ่น ครับ ครับ
ก็เพิ่งมาประเทศไทยนะครับ
ก็คือเขาบอกว่าคนไทยชอบทานแกงกะหรี่ชอบทานอาหารญี่ปุ่น
แล้วเนี่ยร้านนี้เขามีสาขาอยู่ที่ญี่ปุ่นถูกไหม

เราก็เลยมาเปิดแฟนชายที่ประเทศไทย

ปีกว่าแล้วที่แรกที่มาเปิดที่เมืองไทยคือที่ไหนครับ

ที่มาทานเนี่ยนะบอกเลยมีทั้งแบบสองกิโลกรัมที่แบบว่าส่วนใหญ่เขาจะมาท้าทายกัน

ที่ทานฟรีแล้วก็แบบจานธรรมดาก็มีเหมือนกันนี่จานนี้
มันก็คือข้าวแกงกะหรี่ที่เป็นหมูสไลด์เอามาทอด
แต่ว่าด้านในมีชีส

แล้วก็มีซอสโรยอยู่ข้างบน

เนื้อเป็นเนื้อเอาใจใส่เนื้อ
ใครที่ชอบทานเนื้อแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
เนื้อตรงกลางที่มันอยู่ระหว่างขนมปัง
เอามาวางอยู่ตรงนี้แล้วก็ลาดด้วย
น้ำซอสแกงกะหรี่เออก็อร่อยไปอีกแบบ
แล้วมีชีสอยู่ข้างบนด้วยโอ้ผมชอบนี่มากเลย
เอาใจคนไทยอะผัดกะเพราดิ
เดี๋ยวผมนะจะชิมทุกเมนู

เดี๋ยวผมจะท้าทายกับคุณคิโยตะด้วย
ผมจะกินหมดไม่หมดเดี๋ยวดูกัน
อย่างแรกที่กัดเข้าไปแน่นอนมันเจอเนื้อหมู
ที่มันกรอบแล้วมันก็หนึบ

ไส้อยู่ข้างใน รสชาติมันพอดีแล้วก็อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ

ไม่ใช่กลิ่นสาบมันเป็นกลิ่นรสชาติความหอมหวานของเนื้อ
แล้วทานที่นี่ไม่ผิดหวังอร่อยจริงเลยนะครับคุณคิโยตะครับ
เอาล่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมา
มาไม่เจอก็โทรโทรมาหาที่ร้านได้นะครับผม
ไม่ต้องบอกแล้วจุดสังเกตมาไม่ถูกใช่ไหมโทรมาเลยดีกว่า
หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ ศูนย์สองครับ

เอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นไทย
เดินทางมากินถึงที่ร้านแบบนี้ขอบคุณนะครับ

แล้วตอนนี้ยังไม่สุดเพราะว่ายังเหลือชามนี้
ติดตามกันว่าจะทำได้ไหมลองดูเลย
จับเวลามาเลยสิบห้านาทีสองกิโลกรัมกินให้หมด
ติดตามกันให้ได้คราวหน้านะครับกับตลอดกินทั่วถิ่นไทย

ส่วนช่วงนี้ ต้องไปล้างจานแล้วกินไม่หมด

บอกแล้วถ้ากินไม่หมดไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้า

ฟรีก็คือทานหมดภายในเวลาที่กำหนดสองกิโลทานฟรี
มากกว่านั้นหกกิโลกรัมก็มีมาแล้ว

เอาล่ะใครที่รู้ว่าตัวเองทานเก่งทานจุทานไว

เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวคุณผู้ชม
ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุกให้ติดตามกัน

เอาล่ะช่วงหน้าเห็นนี่ไหม เข้น้อย เข้น้อยเหรอ
แถวบ้านเนี่ยเรียกตรงแบบภาษาไทยเลยว่าตัวเฮียนี่

แต่นี่จะทำให้ประเทศไทยของเรากลายเป็นผู้นำด้านการส่งออกหนังสัตว์ด้วยนะ ต้องขอบคุณเขานะคุณ
จากนั้นนะคะไปดูสายความเชื่อกันต่อ
ต่อเราบอกเลยว่าวันนี้ห้ามพลาด
เพราะว่ารวบรวมบรรดากล้วยแปลกตลอด
เดือนตุลาคมที่ผ่านมามาไว้ที่นี่ที่เดียวแล้ว
มาย้อนรอยดูกันว่าแต่ละต้นมันจะแปลกขนาดไหน
แปลกกว่ากันแล้วให้โชคให้ลาบขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน
แล้วจะไปดูตำนานเรื่องราวความรักอมตะนะครับ
กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชนบุรี
เรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในช่วงหน้า